งานเดียวกันเจอซุปเปอร์สตาร์เหมือนกันนะคะ
หมอช้างบอกให้แยกให้ดีระหว่างณเดชน์กับหมอช้าง
แกแซวแกแซวแกไปงานเดียวกันนะคะ
ไปเจอณเดชน์ค่ะอันนี้ก็เหมือนพระศุกร์เข้าพระเสาแทรก
คอนเสิร์ตเหมือนจะปั๊วแต่ว่าก็โดนด่าเยอะนะคะ
เกี่ยวกับดราม่าที่ไปเต้นกับน้องยายาแล้วไม่เหมาะสม
ก็เลยแวะไปทำบุญแต่ว่าพักหลังเนี่ยก็จะเห็นแบบว่า
มันแยกย้ายกันไปจะเป็นเพราะไม่ว่างหรือว่ายังไงนะคะ
เข้าวัดฟังธรรมหลังเจอดราม่าหรือเปล่า
เราไปฟังณเดชน์เปิดใจถึงเรื่องนี้เลยค่ะ
ก็เคยบอกแม่ว่าหลังจากคอนเสิร์ตอยากจะทำบุญ
อยากทำบุญให้ให้ตัวเองด้วยให้คนรอบข้างให้กับส่ง
เพราะว่าวันนั้นเขาเรียกว่างานคอนเสิร์ตแฟนคลับเขาก็มากันเยอะใช่ไหมครับ
เราก็อยากจะส่งบุญไปให้เขาด้วยอะไรอย่างนี้
ไปก็ไปสวดมนต์ก็โชคดีครับที่ว่าเขามีสวดมนต์ใหญ่ด้วย

จริงก่อนขึ้นคอนเสิร์ตผมก็สวดมนต์นะอะไรอย่างนี้

ตัวเองก็พึ่งตัวเองด้วยนะฮะแล้วก็บางอย่างก็พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตามความเชื่อของแต่ละคนไปใช่ไหมครับผม
ก็อย่างน้อยเราก็ไม่อยากให้มันเกิดอะไรที่มันผิดพลาดนะฮะ
ก็เลยต้องแบบแต่ว่าไม่ได้ไปแก้บนไม่ได้ไปอะไรครับ